คุณรู้ไหมระยองอะหนัก ใช่ ไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะ
เห็นแล้วแบบเห็นใจมากเห็นใจจริง
แล้วพื้นที่ทางการเกษตรอะไรต่ออะไรชาวบ้านโอ้โหบ้านเรือประชาชนโดนเยอะเลย
รวมไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมลองดูภาพ

เนี่ยเป็นอย่างนี้เหมือนคลอง
ใช่ค่ะน้ำท่วมสูงจริงเกือบจะทุกพื้นที่ในจังหวัดระยอง

ซึ่งคุณรู้ไหมไก่ตายแสนสี่หมื่นตัว

แล้วฟาร์มแห่งนี้นะคะเจ้าของฟาร์มบอกจะเป็นลมไม่ไหวแล้ว

แล้วกลายเป็นว่ามีตัวแทนจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ
นำเงินไปช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วค่ะ
ไปมอบให้กับนายบุญสืบแก้วกล้าค่ะ
กำนันกระแสบนเจ้าของฟาร์มไก่ที่อยู่ในพื้นที่หมู่สิบ

แล้วอย่างที่บอกไก่ตายไปเป็นแสน
มูลค่าความเสียหายเนี่ยเป็นสิบล้านนะคะ
ตอนนี้ก็ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนแหละ

ก็มีการนำไปแจกให้ชาวบ้านไปทำอาหารค่ะ
ส่วนที่บริเวณศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยสี่แยกอู่ทองเนี่ยตรงถนนสุขุมวิทตำบลบ้านนามอำเภอแกลงนะทางด้านของผู้ว่าระยองค่ะ
ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยแต่ละท่าน ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมด้วยในอำเภอแกลงนะคะ ซึ่งระดับน้ำจริงๆก็ยังไม่ได้ลดลงสักเท่าไหร่ เดี๋ยวแหมแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาพยายามจะผลักดันน้ำมันออกสู่ทะเลไปแล้ว
แต่พื้นที่นะมันก็ยังมีฝนตกลงมาสะสมถูกไหมและถ้าเกิดว่าฝนเนี่ยไม่ตกลงมาซ้ำอีก
ก็แน่นอนว่าพอจะเบาใจได้บ้างน้ำน่าจะค่อยลดได้ค่ะ
แต่ฝนยังมีไง แต่คุณคือมันต้องเป็นการภาวนาแบบยังไงอะ
คือจะมาบอกให้ฝนมันไม่ตกมันจะทำตามเราไหม
อืม เนอะ โลกออนไลน์กันหน่อย
เขาบอกว่าเข้าไปให้กำลังใจชาวระยองที่ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ
แล้วก็มีเจ้าของคลิปนำมาเผยแพร่ไว้ในติ๊กต๊อกนะ
เป็นภาพน้ำท่วมบ้านสูงถึงระดับเอวคุณดูดิ
โอ้โห เนี่ยเนี่ย
มันไม่รู้จะขนอะไรหนีทันอะเนอะ
คือหนีไม่ได้แล้วคุณรู้ไหมภาพแบบนี้มันเป็นลักษณะยังไงรู้ไหม

คนที่ระยองต้องยอมรับแล้วน้ำประมาณห้านาที
มีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นกล้องวงจรปิด
มันทำอะไรไม่ทันทำใจอย่างเดียวเลย
ใช่ไหมคะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก

อย่างที่เห็นน้ำท่วมถึงเอวข้าวของลอยเสียหายหมด
แล้วก็เขาโพสต์คลิปเอาไว้แล้วก็มีข้อความบอกน้ำท่วมระยอง

คนเข้าไปให้กำลังใจกันเต็มไปหมดเลยคุณ
ไปดูอีกพื้นที่ที่ตำบลกระเฉดอำเภอเมืองระยองค่ะ

ไร่สวนบ้านเรือนดูสิคะใครมาเยี่ยม

เขาบอกฟาร์มจราเข้จราเข้หลุดคุณ

คือตอนนี้คนหวาดภาวะแล้วนะ

ทางด้านของคุณสนองค่ะตัญญสิทธิ์อายุห้าสิบเจ็ดปี

จราเข้ที่เลี้ยงไว้ไอ้ที่มีข่าวบอกหลุดไป

เขาบอกว่าฟาร์มมันอยู่บนเนินสูง
ไม่ได้ถูกน้ำเข้ามาท่วมจนจราเข้เนี่ยลอยหลุดออกไป
กลัวตรงนี้แหละคุณขวัญกลัวมาก
ค่ะสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ

ตอนนี้มันเข้าสู่สภาวะปกติแล้วในพื้นที่นี้นะ

ทุกคนกลัวพอมีข่าวเล็ดรอดออกไปว่า

ได้บ้านต่างคนต่างหนีเลยอะ
น้ำถึงเอวอะแล้วใครจะไปรู้มันจะมีหรือเปล่า
ถูกไหมให้กำลังใจครับ
พี่น้องชาวมรยองแล้วก็หลายจังหวัดนะครับ ค่ะ